ต้องไปถามคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมนะคะ

ว่าหลังจากที่ตำรวจมาแถลงในวันนี้คุณอัจฉริยะว่ายังไง
คุณอัจฉริยะบอกว่ามันก็ข้อมูลเดียวกับผมเลย

เนี่ยผมก็เอาให้ดูจำได้ไหมกล้องตัวเดียวกันเลย
แต่คุณคุณอาชิริยะบอกว่าลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินเข้าไปกลางเรือแล้วไปหัวเรือนี่ใช่ไหม
ใช่ไงพี่อุ๋ยมันตรงกันข้ามกับที่ตำรวจแถลงในวันนี้เลย
แต่คุณอัจฉริยะบอกว่ามันก็ภาพเดียวกันเลย
แต่ตำรวจบอกมันหายไปเลยจากจุดท้ายเรือนั้น

คุณอัจฉริยะบอกว่าก็ผมมาดูกล้องตัวนี้มาตลอดเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาที
หรือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
มีช่างเทคนิคจัดทำมาให้ตลอดเลย
เพียงแต่ว่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีที่เห็นน่ะมันไม่ใช่แซน

แต่ตำรวจมามั่วนิ่มเอาเอง
อันนี้ขออนุญาตพูดตามคุณอัจฉริยะดิฉันเปล่านะคะ

คุณอัดบอกตำรวจมั่วนิ่มเอาเองว่าหกคนอยู่บนเรือ
ข้อมูลบนเรือเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่าผมกับทีมงานเตรียมเอาไว้หมดแล้ว
คือยอมรับนะว่าช่วงแรก ตอนที่มีการแถลงก็ถือว่าพอรับได้
ผิดหวังกับตำรวจที่ไม่กล้าออกมาพูดให้มันชัด
เรื่องของการจับขาแซน
ตำรวจแถลงแรกก็ฟังดูดีนะคุณอัดบอก
แต่ฟังไปฟังมาทำไมไม่กล้าพูดให้มันชัดให้มันเคลียร์
ไม่กล้าพูดเรื่องฉี่บนเรือด้วยซ้ำ

ไม่ให้คนไปสนใจในประเด็นดังกล่าวหรือเปล่า

ก็ไม่ยอมพูดเรื่องของเส้นผม
แล้วยังไม่รู้เลยเนี่ยเป็นผมของใคร
และที่สำคัญคุณอัดบอกว่าในวันนี้ก็เห็นกล่าวสรุปกันว่า
ที่ขาของคุณแตงโมบาดแผลยี่สิบหกแผลที่ขา

คุณอัจฉริยะบอกว่ามั่ว
ข้อมูลมั่วมันเห็นพิรุธในคดีนี้เยอะเลยค่ะ เขาไม่กล้าพูดถึงเรื่องเรื่องของการจับขา

เพื่อไม่ให้คนสงสัยตำรวจในการทำคดีนี้

ถามว่าจะค่อมไปใน ค่อมไปในมอเตอร์ตามที่คลิปวิดีโอที่ตำรวจมาแถลงวันเนี้ย
ขาสองข้างใบพัดมันหมุนวงกลม

แต่ด้านยาวคุณบอกว่าแตงโมเนี่ยถูกใบพัดเรือ
แล้วมันจะมันแล้วขาแตงโมเข้าไปเนี่ยต้องถามว่าช่วงขาเนี่ยที่แตงโมโดนเนี่ยขาสั้นเนี่ย
จะไปถึงโคนขาได้ยังไงมอเตอร์

ดังนั้นสิ่งที่พลตำรวจตีต่อเต่าเนี่ยทำออกมาให้เห็นเนี่ย
ไร้ฝีมือมากเลยโคตรไร้ฝีมือเลยพูดตรง
คือไม่มีฝีมือในการสืบสวนสอบสวนเลย
อันนี้ให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ แต่ล่าสุดเนี่ย ใช่ค่ะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณอัจฉริยะเปิดเผย
ผ่านทางช่องยูทูปของตัวเองอีกครั้งนะฮะ
ช่องโคนันเมืองไทย บอกว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
คุณอัจฉริยะบอกนะบอกว่ามีตำรวจยศพลตำรวจตรี ต่อเต่า
เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดี โดยเชื่อว่าคนทั้งห้าคนบนเรือไม่ได้โกหก
จึงมีการประชุมและหาวัตถุพยาน และหาวัตถุพยายามเข้ามาสนับสนุน
โดยยืนยันว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นบนร่างกายของคุณตังโม
สอดคล้องกับใบพัดเรือเพราะจากคำที่ตำรวจบอกว่า
แตงโมตกทางด้านซ้ายของท้ายเรือ ซึ่งขณะนั้นเรือกำลังขับด้วยความเร็วแปดน็อต
ทำให้ไม่มีทาง เป็นได้ที่กระแสน้ำจะดูดร่างของแตงโมเข้าไปหาใบพัดเรือ
และเตรียมนำภาพบาดแผลจากต่างประเทศส่งมอบให้กับตำรวจเพื่อประกอบเป็นหลักฐาน
นอกจากนี้คุณอัจฉริยะยังได้เปิดภาพวงจรปิดแสดงให้เห็นตำแหน่งของคนที่อยู่บนเรือ
จากท้ายเรือมาหัวเรือนะครับก็คือจ๊อปแซนโรเบิร์ตกระติกปอและแตงโม
อันนี้ของคุณอัจฉริยะเขานะ แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับ
คุณอัจฉริยะยังได้เปิดคลิปเสียงการพูดคุยโดยอ้างว่าเป็นการคุยระหว่างผู้ชายสองคน
บอกในธรรมนองว่ารู้จักกับปอพูดคุยถึงเรื่องที่ปอไปออกตัวบอกว่าแตงโม
ฉี่ท้ายเรือและเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงจะไปฉี่ท้ายเรือ
ไม่รู้ใครแนะนำแบบนี้ให้ พอปอคิดได้ก็ถูกวิจารณ์ ถูกถล่มแล้ว
ปอน่าจะจบไอ้นั่นแหละพี่แต่ว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องคดีแบบเขาเรียกอะไรอะไอ้เรื่อง
ถ้าไม่ออกออกลูกนี้ใครๆก็มองออกไงไม่มีใครผู้หญิงไปเยี่ยวใส่ ใช่พี่ตีบอกมันเหมือนพอมันเหมือนก็เหมือนที่นั่นบอกอะไรนะพอออกตัวไปปุ๊บพอเวลานั้นมันมันคิดได้ที่หลังอะเอา ออกตัวอย่างนี้แม่งมันเป็นไปไม่ได้อะ
ไปปรึกษาใครออกตัวไปให้ออก
พี่เห็นแล้วพี่
มันก็เลยดูพากันไปโกหกกันหมดไงเรื่องเยี่ยวเนี่ย

ถามว่าจะมาฆาตกรรมฆาตกรรมไม่มีหรอกดูแล้ว ฆาตกรรมมันไม่มันมันไม่ได้ฆาตกรรมกันง่ายๆนะ นี่เป็นคลิปเสียง
ที่คุณอัจฉริยะเขาได้เปิดเอาไว้ในช่อง YouTube ของเขาเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะ ท่านผู้ชมฮะแล้วก็คุณอัจฉริยะนะครับ ยังได้เปิดเผยว่าวัน
นี้นะครับ จะเปิดหลักฐานชิ้นใหม่อีกหนึ่งชิ้นมีชิ้นใหม่อีกนะฮะ แล้วหลังจากนี้เนี่ย จะไปกับผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายด้วยนะ
จะไปพบกับตำรวจสามสิบเมษายนนี้เพื่อมอบหลักฐานให้
พร้อมกับยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองออกมาช่วยเหลือนั้น
เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมและไม่กลัวที่จะโดนฟ้องด้วย
ซึ่งหากตัวเขาผิดก็พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
พร้อมกับวอนชาวเน็ตทุกคนให้ช่วยกันทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม